มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นการหลอกลวงประชาชนนะครับ
แก๊งขายน้ำยาปรับผ้านุ่มแถมหม้อ
คือบอกถ้าซื้อน้ำยาป่าพนุ่มเดี๋ยวแถมหม้อให้
อารวาสในพื้นที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
โดยเฉพาะไปหลอกผู้เท่าผู้แก่หลอกชาวบ้านในพื้นที่
ให้ซื้อในราคาหลักพันนะฮะ
โดยคุณตาเกินแก้วทิมวัยเจ็ดสิบห้าปีเล่าเหตุการณ์ว่า
ขณะที่มีกลุ่มชายชะกันสามคนขับรถกระบะมาจอด
ที่หน้าบ้านในตำบลแพรกศรีราชาที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏแห่งนี้นะครับ
แล้วก็เข้ามาขายน้ำยาปรับผ้านุ่มให้ในราคาซองละ๑บาทเท่านั้นนะคุณ
พร้อมมีสลากให้ลุ้นรางวัล

โดยสามซองแรกไม่ได้รางวัล
แต่ซองที่สามระบุว่าได้รับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าสองใบ
แต่ว่าต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ทางแก๊งเนี่ยนะฮะก็หวานล้อมคุณตาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นหม้ออย่างดีเลย

จับฉลากแล้วได้หม้อนี้ตั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณตานะครับ
แต่จริงราคาหม้อมันแพงกว่านี้เยอะเลย
แต่คราวนี้เอามาขายราคาถูกนะฮะในห้าง สามสี่พันบาท
คุณตาก็เลยบอกเรียกหลานชายมาดูก่อนได้ไหม

และหลานชายก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
คุณตาได้เรียกให้มาช่วยดู
ก็เห็นว่าเป็นยี่ห้อที่ไม่เห็นคุ้นเคยเลย
ก็เลยสอบถามแก๊งมิจฉาชีพ
ถามว่าอันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยเอามาจากไหนประสิทธิภาพมันเป็นยังไงเนี่ย
แต่ปรากฏว่าแก๊งมิจฉาชีพก็ไม่มีคำตอบให้
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็ตอบไม่ถูกแล้วฮะ
ทางด้านของคุณพาสกรก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เพราะเคยได้ยินข่าวมิจฉาชีพมาหลอกขายของให้คนแก่คนเท่า

พอเดินไปถ่ายทะเบียนรถ
ที่มีการนำสติ๊กเกอร์มาปิดตัวเลข ครับ
เป็นจังหวะที่คนร้ายหรือแก๊งนี้นะฮะ ที่กำลังอยู่กับคุณตาเนี่ยนะครับ ได้ ฉวยโอกาส ครับ
ขึ้นรถแล้วพากันขับรถหลบหนีไปเลยคุณคิดดูสิฮะ
เมื่อทางหลานของคุณตามาเช็คราคาหม้อหุงข้าวดู
หม้อหุงข้าวไฟฟ้ายี่ห้อนี้
ราคาขายจริงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแหละครับ
แต่มาหลอกคนแก่บอกว่าโอ้โหคุณตาโชคดีนะ
ขณะที่คุณตาเกินบอกว่าคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะถูกหลอก
เพราะว่ามิจฉาชีพพูดจาโน้มน้าวดี
จ่ายเงินไปโดยไม่รู้ตัวอย่างน้อยก็จ่ายไปสามบาทแล้วล่ะ
และกำลังควักเงินอีก๑๙๐๐วางไว้บนโต๊ะ
มิจฉาชีพก็โอ้โหฉวยโอกาสในการหยิบเงินไปเลยนะครับ

บอกว่าก็ยังดีก็ได้ของมาใช้ได้หม้อมาใช้อยู่บ้าง
ไม่ใช่มันฉวยเงินไปมันฉวยหม้อไปเอาเงินสามบาทตาไป
ไปซะหมดเกลี้ยงนะอันนี้ยังเหลือหม้อไว้ให้ได้ใช้กันบ้าง
แต่ก็ไม่รู้ว่าหม้อนี้มันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะฮะ
เพราะว่าเป็นหม้อไม่มีคุณภาพทีนี้ก็ฝากเตือนคนอื่นด้วย
อย่าหลงเชื่อเพราะว่าคนเท่าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวมักจะถูกหลอกแบบนี้นะ